เหนือ ใต้ ออกตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
บนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
แล้ววันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็พบกับปีโป้ปิยนุชประมูลกิจ
และเรื่องราวในวันนี้ที่จะพาให้คุณผู้ชมร้องโอ้โหกันนะคะ
ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนชุมชนหนึ่งค่ะ
ที่เรียกว่าบ้านสามช่องเหนือค่ะ
บ้านสามช่องเหนือ หมู่บ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมน้ำใกล้อ่าวพังงา

เพราะชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบชุมชนมุสลิม
แต่ขอบอกว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้จะต้องทำให้คุณผู้ชมร้องโอ้โห
เพราะเขามีของดีของเด็ดเยอะจริง
ไปรู้จักกับผู้ใหญ่สุรัตน์สุมารีกันค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สุรัตน์ใช่ไหมคะ

ปีโป้อยากจะรู้ว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่า

ชุมชนบ้านสามช่องเป็นหมู่บ้านสองฝั่งฟากคลองนะครับ ค่ะ
ตั้งอยู่แนวชายฝั่งทะเลอ่าวพังงาอยู่แล้ว นะครับ ค่ะ
นั่นคือความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ
ที่มาของชื่อหมู่บ้านจริงแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามช่วง
ช่วงที่หนึ่งก็คือแหลมเจหานะครับ
คนแรกที่มาอยู่ที่สามช่องก็คือโตเจหานะครับ
ต่อมาก็เป็นเป็นช่วงที่สองก็คือบ้านทับเหนือนะครับ
ทับคือหมายถึงที่อยู่อาศัยชั่วคราวของชาวประมงในสมัยนั้นนะครับ
ก็เป็นชุมชนใหญ่ขึ้นแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านขึ้นมา
แล้วก็ในสมัยนั้นก็เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านสามช่องเหนือ
คือมาจากลำคลองสามสายนะครับที่อยู่เหนือหมู่บ้านนี้ครับ
วันนี้ผู้ใหญ่จะพาปีโป้ไปไหนเอ่ย

ถ้างั้นพร้อมแล้วเราไปหาหอยกันเลยดีกว่าค่ะครับผม
และของดีหมู่บ้านสามช่องเหนือก็คือหอยค่ะ
ที่ไม่ใช่หอยทั่วไปตามท้องตลาด

แล้วทำไมผู้ใหญ่สุรัตน์ถึงพาเดินเข้าสวนเข้าป่าอย่างนี้

ค่ะ

คะ ลงมาได้เลยครับ

หอยใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ

แสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลย

หอยกันนี้มันอยู่มันอยู่ในน้ำระหว่างในส่วนของน้ำ กร่อยกับน้ำเค็มครับ เจออีกอ๋อเหรออันนี้

เห็นหรือยังคะว่าบ้านสามช่องเหนือเขาอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน
ทั้งหอยกันหอยหลักควายที่หากันได้ง่าย
แค่เดินมาหลังหมู่บ้านเข้าป่าโกงกางนิดเดียว
แต่ยังค่ะยังไม่หมดบอกแล้วว่าของดีเขาเยอะจริง

ป่าชายเลนนะครับไม่ใช่มีแค่หออย่างเดียวนะครับ
มีวัตถุดิบอย่างอื่นอีกมากมายนะครับที่อร่อยด้วยครับ
เช่นวันนี้เรานำน้องมาดู ต้นเป้งนะครับ
เข้ามาในป่าชายเลน

อย่างนี้จะกินยังไงคะเนี่ย?
ฟันหนามออก

ต้นของมันเอามาใช้ประโยชน์มาทำหลักหอยได้
แล้วก็มาแต่งอีกทีนึงใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมคะนี่คือยอดเป้งนะคะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะนำยอดเป้ง
แล้วก็หอยกันกับหอยหลักควายนะคะ
ไปทำเมนูอาหารกันนะคะผู้ใหญ่
หลังจากได้วัตถุดิบเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้ว

ที่จะแปรรูปวัตถุดิบเหล่านี้เป็นอาหารกิน
และแน่นอนต้องไม่ใช่อาหารธรรมดา
แต่เป็นอาหารรสชาติแบบคนบ้านสามช่องเหนือเขาเลย
หน้าตาออกมาเป็นอย่างไรก็อยู่ที่คนนี้ล่ะค่ะ
กะดี้แม่ครัวมือหนึ่งของบ้านสามช่องเหนือ
และตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาที่พี่โป้รอคอยมากๆเลย

ก็มาล้างขยำกับน้ำส้มสายชูหรือว่
น้ำมะขามเปียก ให้เมือกมันออกจากตัวหอย
ถ้างั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะกาดี้

น้ำพริกมะพร้าว คั่ว มะพร้าวคั่ว

โอเค อุปกรณ์พร้อมแล้ว ลงมือทำกันเลย เริ่มแรกค่ะ

พริกสดค่ะพริกขี้หนูสวนธรรมดานี่แหละค่ะ
หัวหอมค่ะ หัว หอมแดงนี่แหละค่ะหอมธรรมดาแล้วก็ใส่มะพร้าวคั่วหัวหอม หอมแดง
มะพร้าวคั่วหนูอยากดูมะพร้าวคั่วลักษณะเป็นอย่างนี้ขอดม
อืม มะพร้าว เรา มาคั่วแล้วก็เรา มาตำอีกอ๋อมันก็จะมีกลิ่น มะพร้าวไม่ ไหม้เออ

ใส่หมดเลย ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนิด หน่อยอัน นี้คือน้ำมะขามเปียกนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดหน่อยมันทำให้หอมไง แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย
อันนี้คือ เกลือนะ คะ เกลือค่ะ เกลือ ใส่นิดหน่อยค่ะเพราะว่ามันมีความเค็มของหอยมีอยู่แล้ว อ๋อ
ต่อไปเราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคราว นี้เรา จะใส่วัตถุ ใช่ ค่ะ
ส่กะปิค่ะ กะปิของสามช่องที่นี่เลยนะคะ กุ้งก็ก็หาเองที่นี่ กะปินะคะ
เฮ้ยหอมมากหอมกุ้งอะ
กะปิไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่านี่ มันเป็นมันเป็นน้ำพริกมะพร้าวคั่วเขาไม่ไม่ต้องเน้น ไม่ไม่เน้นกะปิอืม ทำไมคะ ไม่เน้นกะปิ
จานแรกน้ำพริกมะพร้าวคั่ว
จิ้มกับหอยหลักควาย ที่ปิโป้หามาสดๆกับผู้ใหญ่สุรัตน์หน้าตาน่ากินทีเดียวค่ะ
แต่จานต่อไปก็ไม่ธรรมดา กับวัตถุดิบขึ้นห้างราคาแพง แต่ที่หมู่บ้านนี้มีกินกันแทบทุกบ้านเลยค่ะ
และนี่ก็คือเมนูที่สองนะคะ วันนี้เมนูอะไรคะกาดี้

สาหร่ายอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสาหร่ายพวงองุ่น แบบนี้คือขึ้นห้างนะคะ แพงมาก
แค่หยิบกำมือก็แบบเป็นร้อยแล้วอะ สาหร่ายพวงองุ่นที่นี่คือปลูกที่นี่เหรอคะ เป็นร้อย แล้วค่ะ
เขาก็เลี้ยงที่ในกระชังที่นี่เลย
เลี้ยงตรงนี้เลยอยากอยู่ที่นี่
อะวันนี้เราจะมาทำเมนู

ตำสาหร่ายพวงองุ่นคล้ายๆส้มตำไหมคะ
คล้ายๆกันกับ ส้มตำ เนี่ยค่ะแต่ว่าเราเอาสาหร่ายมาแทน คล้ายๆ ส้มตำ
ทำไปคุยไปกับกะดีได้สองจานก็แดดร่มลมตก
แต่อาหารจานเด็ดยังไม่หมดค่ะวัตถุดิบสำคัญคือ
หอยกั้นและยอดเป้งที่ขอบอกว่าจานนี้ทีเด็ดเลยค่ะ
และนี่ก็คือเมนูที่สามนะคะเมนูสุดท้ายของวันนี้นะคะ

ก็อันดับแรกเราก็ใส่กะทิไปในหม้อประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ

ชูโรง

แล้วเราคนๆๆสักพักพอมันเดือ
อันดับสุดท้ายก็ใส่เครื่องปรุงน้ำตาลปี๊บกับเกลือ

ตอนนี้ปีโป้พร้อมที่จะชิมทั้งสามเมนูแล้วค่ะ
น้ำพริกมะพร้าวคั่วนะคะ แล้วกับหอยหลักควาย
รสชาติมีความกรุบกรอบของหอย
ส่วนน้ำพริกเนี่ยก็จะมีรสชาติของมะพร้าว
แล้วก็ความหอมของมะพร้าว คั่ว มี
สามรสชาติไง เปรี้ยว หวาน ใช่ เปรี้ยวหวานนะคะอะ
มาเมนูที่สองนั่นก็คือตำสาหร่ายพวงองุ่น

เมนูที่สองผ่านไปแล้ว เมนูสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ
แกงกะทิหอย กัน กับยอดเป้งนะคะ หอยกันกับ ยอดเป้งค่ะค่ะ
เคี้ยวแล้วมันกรุบกรุบแล้วก็ตอนแรกกับปีโป้ชิมตอนที่ยังไม่ปรุง มันก็ จะมีความ ฝาด มีความ ขม แต่พอมาทำแกงแล้วอะอร่อยมาก อ่ายัง ไม่ยังไม่แกง อ่ามีความฝาดอ่า
หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางตามหาวัตถุดิบจากป่ากงกลางท้ายหมู่บ้าน และเป็นลูกมือช่วยกาดี้ทำอาหาร
พอได้กินฝีมือทำครัวของกาดี้ก็บอกเลยค่ะว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง รสชาติอร่อยเด็ดทุกจาน
สมกับเป็นแม่ครัวมือหนึ่งของบ้านสามช่องเหนือจริง
แต่ที่เหนือกว่านั้นก็คงจะเป็นความประทับใจที่วันนี้ปีโป้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้านที่นี่
จนวันนี้ปีโป้ต้องขอฝากตัวพักกายไว้ที่หมู่บ้านแห่งนี้สักคืน กับโฮมสเตย์หลังน้อยๆหลังนี้ค่ะ
ช่วงหน้าอย่าไปไหน สุขใจกับบ้านสามช่องเหนือ แล้วไปล่องเรือชมถ้ำสุดอลังการกับวิวหลักล้านแบบนี้ สักครู่ค่ะ
อีกไกลไหมคะเนี่ย แน่ใจนะ โอเคค่ะผู้ใหญ่เดี๋ยวขึ้นไปรับรองว่าหายเหนื่อยแน่นอนเลย แน่ใจครับ ครับผม
นี่คือถ้ำเพชรปะการัง
สวัสดีครับทุกคน